วันไหนที่ผมมาซ้อมต้องคิดเสมอว่าผมผมต้องได้อะไรกลับไป
พยายามจะสอนน้องๆให้ให้ให้มีความคิดที่ที่อยู่กับฟุตบอล

มันก็อาจจะเป็นเพราะด้วยสโมสรของเราอะ
ส่วนมากกองหน้าก็ใช้แต่ต่างชาติเงี้ยเนาะ

ไปต่อไม่ได้แล้วต้องมีการเทคโอเวอร์สโมสรไป

ผมไปก่อนที่จะก่อนที่จะรู้ว่าจะไปยังไงต่อ
เพราะว่าตอนนั้นเหมือน ทางเมืองทอง
แล้วก็ พี่เป้กับโรเบิร์ตก็ได้ ก็ได้คุยกับผมว่า
อยากอยากให้ไปช่วยทีมเมืองทองนะ
ผมก็ได้ปรึกษากับ ทาง ผู้จัดการทีมของธนาคารกรุงไทย
ว่าถ้าตกลงกันได้ยังไงผมก็แล้วแต่เลย
ผมก็เพิ่งมารู้ตอนตอนนั้นไม่รู้หรอกครับ
ผมก็เพิ่งมารู้ตอน ตอนโอ้ผ่านมาเป็นสิบปีแล้วมั้งครับ
ที่มารู้ว่าตอนนั้นค่าตัว ซื้อขายกันอยู่ประมาณสามแสน

พอคุยแล้วผู้ใหญ่ตกลงกันได้ ผมก็เลย อาจได้มีโอกาสย้ายมาเมืองทองก่อน

ก็มันจะเป็นช่วงเป็นช่วงมากกว่าหรือหรือมันเป็นมันเป็นที่โค้ชมากกว่า
ว่าโค้ชอย่างตอนเริ่มเริ่ม เริ่มต้นผมเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก
แต่สไตล์ผมอะจะเป็นชอบเล่นบอลง่ายๆอย่างเงี้ยแบบ เล่นเล่นง่ายๆอะให้ให้ให้เพื่อนไปให้เพื่อนเป็น
หรือเล่นตามเกมหรือตามที่โค้ชตามที่โค้ชสั่งตามที่โค้ชต้องการว่าจะให้เล่นยังไงครับ

ไม่ได้มีลูกพิเศษไม่ได้มีลูกพลิกแพลงไม่ไม่ได้ เลี้ยงหลบสองหลบสามอะผม ไม่ไม่ได้อะ
อันนั้นคือแบบ น้อยที่ผมจะอย่างนั้น
ส่วนมากก็เล่นจังหวะเดียวสองจังหวะจะให้เพื่อนเล่นง่ายๆมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
พอช่วงมาเมืองทองหลังๆมา อ่าโค้ช
เป็นตัวเริ่มต้นในการ บิวเกมขึ้นมาจากด้านจากด้านหลัง

ต้องอ่านเกมต้องอ่านเกมตลอด
แต่พอมีบอลเราก็ต้องเป็นตัวออกบอล
แจกบอลให้เพื่อนให้เล่นต่อช็อตต่อไปง่ายๆอะไรเงี้ยครับ

ก็จริงแต่ว่าได้เล่นร่วมกันในในนามทีมชาติ
ตั้งแต่ตอนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ
แล้วพอมาทีมชาติชุดนักเรียนไทย
มามาซีเกม มา ชุดใหญ่มาเนี่ย
จะเจอกันตลอดจะซ้อมอยู่ด้วยกันตลอด

แทบจะไม่ต้องพูดกัน
คือรู้ว่าจะต้องไปเอาบอลตรงไหน
จะต้องทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
รายการที่ ซีเกมที่ฟิลิปปินส์เป็น
เป็นรายการที่ที่อันนั้นที่ต้องเล่นคู่กัน
ตรงกลางแล้วแบบคู่กันเต็มๆเลย

อ่านข่าวอ่านข่าวเมื่อก่อนอินเทอร์เน็ตยังไม่ไม่ค่อยมีนะครับ

ว่าเขาจะเอาบอลไปเล่นกันสองคนหรือเปล่าอย่างเงี้ย มันมันมันเล่นลูกขากัน
เข้าใจกันขนาดนั้นนะครับแบบ แต่ก็แต่ก็เครียดนะตอนนั้นเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแมตช์
ซีเกมแมตช์แรกแล้วแล้วเหมือนกับฟอร์มเราก็ไม่ได้ดีด้วยอย่างเงี้ยครับเออ
เพราะเพราะเราสองคนหรือเปล่าแบบเล่นด้วยกันเยอะไปอย่างเงี้ยไม่แบ่งแบ่งให้เพื่อนเล่นเงี้ย
มันก็เครียดก็ถึงขั้น ตกเย็นมาต้องมานอนปรับทุกข์กัน ว่าเอาไงต่อว่าเราเราต้องยังไงว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละมันก็มันก็เป็นการเล่นที่ เข้าใจกันรู้กันที่สุดแล้วจนนี่แหละครับอย่างอย่างอย่างที่ว่า
ที่ผมยัง ยังเล่นได้จนมาถึงอายุเนี้ยผมว่ามันอยู่ที่การซ้อมมากกว่าเพราะว่าวันไหนที่ผมมาซ้อมอะ
ต้องคิดเสมอว่าผมผมต้องได้อะไรกลับไปอย่างแรกเลยต้องต้องเต็มต้องเต็มที่แล้ว
ก็เหมือนต้องเตรียมร่างกายมาให้ให้ให้มันเต็มที่กับการซ้อมแล้วโค้ชต้องการอะไร วันนี้อยากได้อะไรโค้ชต้องการอะไร
เราก็ศึกษาเราก็เรียนรู้แล้วก็ทำให้มันเต็มที่ทำให้มันเต็มที่ในในเวลาซ้อม
แล้วร่างกายหรือว่า จิตใจหรือว่า อะไรผมว่ามันมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
แต่ถ้าเราถ้าเราอยู่ในสนามซ้อมและเราเต็มที่กับมันเราได้อะไรกลับไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
ผมก็เลยเล่นมาได้ทุกวันนี้ผมว่านะ ร่างกายไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าความคิดเวลาเรามาซ้อมบอล
เวลาเราอยู่กับฟุตบอลอย่างนี้มากกว่า
คือทุกคนก็ ทุกคนก็เก่งในแบบของเขาผมก็ได้แบบศึกษาวิธีการเล่นวิธีอะไรตามที่โค้ชอยากจะเล่น
แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่คนละคนมันก็สไตล์ แต่ถ้าที่เขาแบบสุดๆจริงๆ ก็คงเป็นยอกก้า
เข้ามาตอนแรกเนี่ย โห มาถึงมาถึงยังจำได้เลยมา ที่ประชุมอะบอกว่า ผมไม่ได้มาหาเพื่อนนะ

ไม่ต้องมาไม่ต้องมาวุ่นวายกับผมผมไม่มีเพื่อน
ใครทำงานดี คุณก็ได้เล่นใครทำงานไม่ดีก็คือเวลาซ้อมเนี่ยไม่ดีคุณก็นั่งก็ต้องนั่งก็ต้องพักไม่ต้องมาหาเพื่อนเลยนะอะไรเงี้ยโอ้โหในนั้นแบบเอ้ยเอาแล้ว เป็นยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยแบบเออ
วิธีการฝึกซ้อมของเขาวิธีการ ทำทีมดูคู่ต่อสู้แผนการเล่น

มันก็อย่างที่ผลงานที่มันบอกออกมา
พอเปลี่ยนมาเป็นโค้ชช่วงนึงอะผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นเดือนแบบรู้เลยว่าคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นโค้ชมันต้องคิดแทน คิด คิดภาพรวมคิดแทนหลายคนว่าเออจะเราจะซ้อมอะไร
อันนี้ขาดตกบกพร่องตรงไหนคนนี้ต้องเติมอะไรคนนี้ต้องเพิ่มอะไรขาดตรงไหนอะไรเงี้ย
มันเครียดอะครับ มันไม่เหมือนกับตอนเป็นนักบอลนักบอลเรา รักษาสภาพมามาซ้อมเต็มที่รับสิ่งที่โค้ช ต้องการ
เรามีหน้าที่แค่เนี้ยทำให้มันทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ในสนามซ้อม กลับบ้านไปแล้วก็นอนพักผ่อนแล้ว
เราไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดอะไรเผื่อวันข้างหน้าแล้วเราแค่เราแค่ทำหน้าที่ของเราแต่โค้ชต้องคิดเผื่อคนอื่น
คิดเผื่อทั้งทีมยันคนเก็บบอลยันอะไรแบบโอ้โหมันมันวุ่นวายในหัวสมองมากตอนนั้นนะครับแต่แต่พอพอ พอพอมัน
ผ่านพอเวลามันผ่านไปเรื่องเรื่องการเป็นโค้ชมันก็เริ่มเออเหมือนกับก็เริ่มเริ่มเริ่มปรับสภาพได้ก็เหมือนเริ่มสนุกขึ้นว่าเออ มันอย่างนี้มันอย่างนี้มันต้องแก้อะไร
มันมีอะไรให้แก้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่างกัน ครับ
อย่างที่บอกว่าทัศนคติโอ้โหสำคัญสำหรับนักฟุตบอล นักฟุตบอลไทยโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยครับ
ถ้าคนไหนที่มีทัศนคติที่ดี เขาก็ไปต่อในในถนนของเขาได้อีกอีกหลายปี
แต่ ถ้าทัศนคติไม่ดีเนี่ยโอ้โหอันนั้นก็ลำบากแล้วที่ที่จะได้ไปต่อเขา อาจจะขึ้นมาวูบวาบได้ปีสองปีแต่ drop drop เสร็จปุ๊บหายไปเลยอย่างเงี้ย
มันก็เห็นมาเยอะมันสำคัญนะครับเรื่องทัศนคติส่วนเรื่องส่วนเรื่องเทคนิคหรือเรื่องวิธีการเล่นเรื่องอะไรต่างๆในในเวลาซ้อมอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้
มันก็ต้องมันก็ต้องเป็นบอกได้เป็นรายบุคคลนะครับว่าเออคนนี้ควรจะเติมตรงไหนคนนี้ควรจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็นี่แหละก็ดูแล้วก็พยายามที่จะบอกบอกน้องๆอะไรบ้างเนี่ยครับแต่แต่เรื่องสำคัญนะผมก็อยากให้เขา มีทัศนคติที่ดีก่อนที่ที่จะเป็นนักฟุตบอล ไม่ใช่นักฟุตบอลแค่เนี้ย เหมือนตอนเนี้ยอะเป็นทีมที่สองเนี่ยจะพอแค่ที่สองเหรอ จะพอ
แค่เล่นสโมสรเหรอแล้วก็เอาจบปีนี้ก็กลับไปสโมสรเก่าหรือไม่ได้อยู่สโมสรนี้แล้วต้องไปหาทีมใหม่เหรอต้องไปคัดอีกเหรออะไรเงี้ยทั้งที่เนี่ยมีโอกาสแล้วเขามีโอกาสตรงนี้แล้ว เขาทำตรงนี้ให้มันดีอ้าวแล้วถ้ามันดีปุ๊บเขาก็ต่อยอดของเขาไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็อยากเดี๋ยวจะพยายามพยายามจะสอนน้องๆให้ให้ให้มีความคิดที่ที่อยู่กับฟุตบอลอยู่กับโอกาสของตัวเองอยู่กับสิ่งที่ได้มาตอนเนี้ยให้รักษาไว้แล้วก็ให้มันดีขึ้นดี

ของเขาด้วยวิธีคิดของเขาเนี่ยผมว่าเขาเขา เขามีสิทธิ์ที่ที่จะเป็นติดทีมชาติไปยาวๆอย่างเงี้ยครับ
มันมันก็อาจจะเป็นเพราะ ด้วยสโมสร ของเราอะส่วนมากกองหน้าก็ใช้แต่ต่างชาติเงี้ยเนาะมันก็เลยไม่มีเด็กที่แบบ ได้ ได้ ขึ้นมาได้มีได้มีโอกาสได้ได้เล่นต่อเนื่องสม่ำเสมอใน
ในระดับไทยลีกมันก็เลยค่อนข้างหายากแต่ผมว่าอย่างอย่าง อย่างสุพนัท อย่างสุประโชคอย่างเงี้ยผมว่าก็ก็เป็นรุ่นรุ่น รุ่นถัดมาจากที่มีรีซอร์ที่มีมุ้ยตอนเนี้ยเป็นเป็นน้องเขาอย่างเงี้ยเขาก็เก่งในระดับที่ ที่เราก็จะพึ่งพาเขาได้ตอนตรงเนี้ยแต่ปัญหาตอนเนี้ยเราเราจะหา มาเพิ่มจากไหนที่ให้ไม่มีให้มามีสุพนัท
อีกมามีสุประโชคอีกตอนนี้มีธีรศิลป์อีกตอนนี้มันมันก็ค่อนข้างยากแต่ แต่มันก็อยู่ที่สโมสรนะครับว่าว่าเราจะหาตรงนั้นมาแล้วให้โอกาสเขาได้เล่นได้มีประสบการณ์ เพิ่มมากขึ้นด้วยยังไงอย่างเงี้ยครับพี่ว่าไปได้แหละไปได้แหละไปได้แหละมัน มันต้องมีแหละโอ้โหมันต้องมีแหละที่แบบดีๆที่แบบขึ้นมาสัก สักปีละคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันต้องมีแหละครับ
มันอาจจะยากหน่อยด้วยตำแหน่งกองหน้านะผมว่าแต่มันต้องมีแหละ คนไทย เก่งเยอะครับ เก่งเยอะนักบอลโดยเฉพาะเด็กๆ